เมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยหลายคนได้หลายคนโดนซื้อสินค้าสั่งออนไลน์ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดั่งใจเลยนะคะแต่คนนี้เขาบอกว่าความจริงกับสิ่งที่คิดเนี่ยมันคนละโลกกันเลยค่ะ
ตั้งใจว่าจะซื้อมุ้งค่ะเดี๋ยวไปกางหน้าหนาวคิดว่ามุ้งเนี่ยที่กางเนี่ยนอนได้สองคน
แล้วดูนั่งจับหัวเข่าจับเจ้าอยู่แบบนั้นสิ่งที่ได้มาคือนั่นแหละค่ะ
ผมว่าเปลี่ยนคนเป็นตัวดีกว่า นอนได้สองตัว แมวอะ เป็นหมาแมวเข้าไปนอนได้นะคะ
คนเข้าได้แต่หัวเนี่ย คนเข้าได้ในหัวแบบนี้ค่ะคุณคืออย่างที่บอกไปความจริงกับสิ่งที่คิดมันช่างต่างกันเหลือเกินนะคะ
ภาพในหัวคิดว่าเต็นท์ที่จะได้เนี่ยนะคือตอนนั้นจินตนาการไงว่าฉันสั่งซื้อเต็นท์นะเต็นท์ที่จะได้เนี่ยต้องมีขนาดใหญ่นอนได้สองคน
แต่พอของมาส่งเท่านั้นแหละค่ะ นอนได้จริงแต่หัวอย่างเดียวที่นอนได้มุดเข้าไปได้แต่ศีรษะนะคะ
ก็เลยคิดว่ามันไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วดูข่าวนี้แล้วท่านดูให้ดีนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าจะสั่งออนไลน์เนี่ยเขามีของเรื่องของสเปคสินค้าบอกอยู่ด้วยนะคะ
ว่าสเปคสินค้าเนี่ยตรงแบบที่ตัวเองต้องการหรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องของขนาด ใช่คือคุณอย่ามองแค่ราคาต้องดูสเปคดู detail ว่าเฮ้ยมันขนาดเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่ใช่ไหมเมื่อวานนั่งคุยกับปุ้ยอยู่ว่าบางอย่างเก้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ย เฮ้ยมัน ใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไม่กล้าพูดอะ เป็น ของที่ผู้หญิงใช้อะ เออหลักร้อย แต่ ในแอปมันเก้าบาทไง เใช่ อันนั้น คือ อันนั้นคืออะไรอะเก้าบาทสิบบาท เออ เออเออ แต่ราคาจริงๆคือหลักร้อย เออ แต่ว่า เออ ราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ขนาดมันได้ตามนั้นหรือเปล่า ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยเห็นไหมเขาจะบอกว่า
ขนาดสูงกว้างยาวเท่าไหร่อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบให้ดีก่อนกดสั่งนะคะ